ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
โซครับพี่บีอ่า ครับ เดี๋ยวเกี่ยวพันกับเรื่องของสโมสรเพื่อนตำรวจ ครับ
ซึ่งมีปัญหาการขาดสภาพคล่องทางการเงิน
จนเมื่อวานนี้มีนักเตะนะครับไป ที่สมาคมฟุตบอล

เป็นทางการนะนะว่าถูก
ค้างเงินเดือนเนี่ยห้าหกเดือนแล้ว นะครับจะทำอย่างไร อา

แล้วก็ที่สุดแล้วเนี่ยนักเตะเหล่านี้ก็บอกว่าเขาจะมีโอกาสที่จะย้ายไป
ที่อื่นหรือไม่เขาก็รักตำรวจ แต่ว่าก็เงินก็ต้องต้องต้องได้เป็นฟุตบอลอาชีพ ครับ

เงินเดือนไม่ออกเนี่ยมันก็ไม่รู้จะเอาอะไรกิน

มาเนี่ยต้องการมาแตกหักกับสโมสรมันไม่ใช่

เพราะตอนนี้รายชื่อทุกคนยังอยู่ในสโมสร
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าไม่อยู่ในแผนการทำทีมแล้ว
หรือว่าจะขายต่ออะไรให้ใครยังไงเนี่ย

ผมว่าก็ต้องคุยกับผู้บริหารระดับ สูง ค่ะ
ซึ่งอยู่กับทีมสโมสรเพื่อนตำรวจมา

เดี๋ยวคนต้องเรียนถามสองประเด็นใหญ่นะครับ
ก็คือเรื่องแรกคือเรื่องของการค้างเงินเดือนนะครับ

พูดคุยกับคุณสำริดบัณฑิตกฤษดาไหมครับว่าเขา
ครับก็คุยมาตลอดนะครับตั้งแต่เดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเนี่ยก็ทราบปัญหามาตลอดนะครับ ก็ก็ถาม แต่ทาง
สุวิทย์เนี่ยมีความรักและมีความตั้งใจดีมากนะครับ
ก็ยืนยันว่าเขาแก้ปัญหาได้นะครับ แก้ปัญหาได้เราก็ให้กำลังใจเด็กแล้วก็ฝากให้เด็ก
จะเห็นว่าจริงๆแมตช์ท้ายๆที่จะได้แชมป์เนี่ย ช่วงนั้นก็ก็ค้างเงินเดือนแล้วนะครับ แต่
ด้วยขวัญกำลังใจของเด็กที่เชื่อมั่นนะครับก็เล่นกันเต็มที่
นะครับ เพราะว่าทางคุณสมิธได้แสดงถึงสปิริตให้ให้เด็กเห็นมาโดยตลอดสองปี
นะครับก็ต้องมีความรักในตัวเด็กแล้วก็รักในทีมครับ
ครับแต่ว่าล่าสุดนะครับพอดีนักเตะบางส่วนนะครับก็สิบเก้าคนนะครับก็ร่วมค่อนทีมมีทั้งต่างชาติและไทยเนี่ย

คุณวรพงศ์ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณสำริดอีกไหมครับ
ก็ทราบว่าเดินทางไปเมื่อวานนะครับ

ก่อนหน้านั้นประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็คุย

เงินมาสนับสนุนเนี่ยก็คือหมายความว่า
นักฟุตบอลก็จะได้รับค่าจ้าง

เขาก็คงจะอยากจะทราบว่าเดสไลน์

มาสนับสนุนอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องบอกกัน
นะครับ อันนี้ในมุมในมุมที่ต้องแจ้งกันเนี่ยต้องต้องเรียนให้คุณผู้ชมทราบด้วยว่า
ท่านวรพงศ์เนี่ยก็คือเป็นชื่อเป็นรองทางสโมสรก็จริง
แต่ว่าในส่วนการบริหารงานเงินเดือนนักเตะเนี่ย

เพราะว่าคุณสำริดนั้นเป็นผู้จัดการทั้งหมดถูกไหมครับ

เราก็พบกับปัญหาสภาพคล่องเหมือนกัน
ก็คือผู้สนับสนุนทีมตอนนั้นก็คือ
อยุธยาอะไรอันนะครับ

ก็มีท่านหยุดนะครับท่านขอถอนถอนทีมถอนตัว
ก็เป็นการถอนตัวช่วงก่อนที่จะเปิดเลขประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับเราก็
เราก็วิ่งตอนนั้นเราก็วิ่งหาผู้สนับสนุน

แต่บอกถ้างั้นคุณสวิทย์ก็บอกว่า
เขามีบริษัทสัญญาประกันภัย
มาก็เหนื่อยแล้วเครียด ก็เลยยกให้ทั้งทีมเนี่ยไปทำนะครับ อ่าก็คือเราให้บริหารทั้งหมดเลย อืม อ่า
คิดเหมือนสมมุติเหมือนการท่าเรือถ้าไม่ไหว
ก็ต้องคืนสิทธิ์กลับไปที่ทางตำรวจถูกไหมครับ
มีโอกาสไหมครับถ้าเกิดสมมุติว่ายังไม่เคลียร์เงินเดือน
ก็ดึงสิทธิ์กลับไปแล้วก็หาคนที่มีความพร้อมมาทำทีมแทน
ก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณสำริดนะฮะเราต้องให้เกียรติเขานะ
สนับสนุนรายใหม่เราก็จะได้ ดำเนินการนะครับ ฮะ อืม
แล้วในส่วน ฮะในส่วนของคุณเสกโลโซที่เข้ามามีเรียกว่ามีข่าว เจ้าใหม่คุณเสกอะ
ในช่วงสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ว่าจะเข้ามาเทคโอเวอร์ทีมหรือว่าจะเป็นสปอนเซอร์
เรื่องตรงนี้เนี่ยคุณสำริดได้มีการพูดคุยหารือกับคุณวรพงษ์ไหมครับ
มันมีไม่ไม่ไม่ได้หาลือนะแต่พอผมเห็นข่าวผมก็โทรไปถามบอกว่าเป็นยังไง ครับ

ทางคุณบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเพียงแต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งก็ชวนมาเล่นฟุตบอลด้วยกัน
เนี่ยก็คุยกันนะครับ แต่ยังไม่ได้มีการคุยกันถึงเรื่องการเข้ามาเทคโอเวอร์ทีม ครับ
แต่อย่างใดนะครับ ครับ
นี่คือนี่คือล่าสุดจากที่คุณสำริดบอกบอกกับท่านวรพงศ์ถูกไหม

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยคือคุณเสกก็มีบางช่วงบางตอนที่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อบันเทิงไว้
ว่าจะเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรเพื่อนตำรวจแบบนี้เลย
อืม ยังยังผมยังไม่ได้มีการกับผมเนี่ยยังไม่ได้มีการคุยกันอย่างนั้นและกับคุณสำริดเนี่ยเท่าที่ผมถามเนี่ยก็คือก็ยังไม่ได้คุยกันขนาดนั้นนะ
งั้นแสดงว่าขั้นตอนสุดท้ายในการตัดสินใจสมมุตินะครับถ้าคุณเสกโลโซเข้ามาจริงๆก็ต้องผ่านทางทางท่านอยู่ดีถูกไหมครับ
ก็ในก็คงต้องอย่างนั้นนะครับเขาคือเราให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับคุณสมฤทธิ์ก็คงต้องมาบอกแล้วก็เพราะว่าหลายอย่างเนี่ย เอ่อมันยังมีผู้ถือหุ้นรายอื่นๆอีกนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นข้าราชการตำร
คือต้องมีการพูดคุยสรุปไว้ว่าจะจะใช้ชื่อก็ต้องเหมาะสม นะฮะ ครับ ใช่ครับใช่คร

ใช้ชื่อแบรนด์อะไรก็ดีมา มาอยู่ ข้างหน้าหรืออะไรเนี่ย ฮะ ค่ะ
บางทีเนี่ยถ้าไม่เหมาะสมเราก็อาจจะไม่พิจารณาตรงนี้
ถูกต้องครับใช่ครับ นะครับ
อ่า สำหรับนักเตะนักฟุตบอลที่จะย้ายสโมสร
มีความประสงค์จะย้ายสโมสรณเวลานี้เนี่ย
ในฐานะที่ท่านเป็นรองประธานสโมสรเป็นผู้บริหารนะครับที่
พอจะบอกนักฟุตบอลได้ไหมว่า เขาจะต้องรอถึงเมื่อไหร่
เขาถึงจะตัดสินใจได้ว่าเออ เขาจะต้องมองหาที่อื่น ค่ะ
หรือว่าจะยังตัดสินใจร่วมอยู่กับทีมสโมสรเพื่อนตำรวจตรงนี้
เพราะมันก็สำคัญกับอนาคตของเขาแล้วครับ
ถูกต้องครับก็ตรงเนี้ยผมคิดว่าผมเองก็ต้องก็ต้องคุยกับคุณสำริดนะครับ
ว่าสำริดคุณสำริดเองก็ต้องต้องตกลงใจนะครับ ว่าต้องดูหมายถึงดูสภาพคล่องตัวเองว่าไหวไม่ไหวอย่างไร
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เอ่อยังไงก็ต้องให้คำตอบเด็กนะครับ
คือให้เด็กเขามีเวลาที่เขาจะได้ไปเลือกทีมนะครับคือ
ขั้นตอนมันมีอยู่แล้วนะครับว่า เด็กจะต้องย้ายทีมภายในเมื่อไหร่นะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเราก็คงไม่ใช่ไปรอจนถึงใกล้ๆนะครับมันต้องให้โอกาสเด็กนะครับ
ก็คือขอให้เคลียร์กันในวันอังคารหน้าที่จะถึงนี้
สิบเก้านะ อ่าวันสิบเก้าแล้วก็คุณสำริดมาพูดคุยด้วยยังไง
ก็ขอให้จบด้วยดีแล้วกันนะครับแล้วก็ทีมเดินหน้าต่อไป
ไม่ว่านักเตะชุดเก่าจะอยู่หรือว่าอยู่ครบทุกคนนะครับขอบพระคุณท่าน
มากนะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
เป็น คำตอบในระดับหนึ่งระดับที่ว่าท่านก็พอที่จะทราบรับทราบถึงปัญหานี้
แล้วก็ถ้าเป็นอย่างที่ท่านพูดคือหมายถึงเพื่อนตำรวจไม่ใช่ไม่เคยประสบสภาพคล่อง ขาดความคล่อง ทางการเงินแบบนี้ แบบนี้มาก่อน ครับ
นะครับก็มีมาแล้วตอนที่สปอนเซอร์ถอนไปครั้งแรก
ก่อนที่คุณบิ๊กจะเข้ามา คุณสำลิดเข้ามาเนี่ย
ผมเชื่อนะว่าท่านวรพงศ์เนี่ยจะต้องมีอะไรอยู่ในใจแล้ว

มี plan เรื่องนี้อยู่ในใจแล้วนะครับว่าจะอย่างไรกับทั้งคุณสำริด กับทั้งอนาคตของเพื่อนตำรวจ
อย่าลืมนะครับทีมตำรวจเป็นทีมระดับตำนาน
บางครั้งจะเอามาแขวนอยู่กับความไม่แน่นอนเนี่ย มันก็คงจะลำบาก
ในเรื่องของในส่วนของ ความชัดเจนในในเรื่องนี้เดี๋ยวผมว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย เราก็คงจะได้รู้กัน
แต่ว่าในส่วนของคุณสำริด ถ้าดูรายการนี้อยู่เนี่ยนะครับผมเองก็เคยสัมภาษณ์ เคยมีความเคยพูดคุยกัน
ผมผมว่าคุณสำริดเนี่ยโชคดีที่นักฟุตบอลเพื่อนตำรวจเนี่ย ทั้งหลายน้องๆทุกคนนะ เป็นคนน่ารักและเขารักคุณบิ๊ก ค่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณบิ๊กก็รักน้องพวกนี้ผมรู้วิธีการแสดงออกเนี่ยในความที่เขาก็เป็นแบบเหมือนนักเลงอะ

เขาก็รักเด็กพวกนี้ แต่ว่าต้องคำนึงถึงสภาพความเป็นจริงว่าหนึ่งอย่างที่ท่านวรพงศ์บอกคือไหวไหม นะครับ
ถ้าไม่ไหว น้องเขาจะต้องมีวิถีทางในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เดินหน้าต่อไป เขายังมีครอบครัวมีลูก มีเมียมีพ่อมีแม่ที่ต้องรับผิดชอบใช่ไหมฮะ
ก็บางทีเนี่ยก็ต้องยอม

ครับ นะครับลดไซส์ทีมลงนะครับ
แล้วก็ปล่อยให้นักฟุตบอลที่เขาจะต้องเดินไปตามวิถีของเขาเนี่ย ต้องไปมันเป็นเรื่องธรรมดาของฟุตบอลอาชีพครับ วันหนึ่งที่เรารุ่งเรืองเรามีเงินมีทองไม่ไม่ขาดสภาพคล่องตรงนี้เราก็สามารถทำอะไรก็ได้ ค่ะอาอืม
แต่ว่าวันหนึ่งที่มันหมดหรือว่าขาดตรงนี้ไปเนี่ยก็ต้องยอมรับอยู่กับสภาพความเป็นจริงว่าต้องลดไซส์ทีมลงมา

ยังไงตกลงกันอังคารนี้ผมเชื่อว่าถ้าคุณบิ๊กไปปรากฏตัวที่นั่นแล้วเจอกับน้องเด็กก็ตกลงกันด้วยดี
ว่าจะเคลียร์มาก่อนส่วนหนึ่งหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมีการจ่ายไปแล้ว อ่า ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีการจ่าย
คือคือน้องๆเห็นไหมเขารอ เขารอด้วยความหวังเขารอจนถึงที่สุดเขารอ

ซึ่งก็ไม่ได้อยากจะแตกหักหรืออะไรด้วยค่ะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นที่อื่นนะ
ผมว่าต้องมีการกระชากลากไส้กันออกมา ถูกต้อง ค่ะ
แต่ว่านี่คือความรักซึ่งน้องมีให้กับคุณบิ๊ก
แล้วก็คุณบิ๊กให้ใจกับน้องเสมอมา
มันก็เลยออกมาดีที่เห็นแค่นี้แหละนะครับอ่า
ครับตกลงกันด้วยดีแล้วกันนะครับว่าจะเคลียร์ยังไงก็ตาม

คือ ยี่สิบเจ็ด กุมภาบางทีมเขาซื้อตัวกันหมดไปเรียบร้อย
ซ้อมกันแล้วด้วย แต่ว่าเพื่อน ตำรวจ นั้นยังไม่ได้ซ้อมเลย ครับใช่แต่ ว่าเพื่อนตำถูก

แล้วก็ฤดูการหน้าจะได้ฟอร์มดีด้วยเพิ่งขึ้นมา

ท่านยังไม่ทราบก็เดี๋ยวติดตามกันต่อแล้วกันว่า
จะจบลงอย่างไรกับการเทคโอเวอร์สโมสรครั้งนี้นะครับ
ส่วนส่งท้ายช่วงนี้เป็นเรื่องของดาวรุ่ง
เชียร์ดาวรุ่งค่ะเป็นนักเตะฟุตบอลทีมชาติไทย

ในเกมกับซาอุดีอาราเบียเกมแรกก็ลง

ก็ป่วนกองหลังของซาอุอยู่หลายครั้งเหมือนกัน

เจ้าเจน เจนลบสำเภาดี
ซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในนัดแรกที่ไทย
สามารถแบ่งแต้มจากมหาอำนาจลูกหนัง
อย่างซาอุดิอาระเบียมาได้เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา
ถึงจะไม่มีรายชื่อเป็นผู้ทำประตูให้กับทีม
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเจนลบสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับซาอุ
หลายต่อหลายจังหวะด้วยกัน หลังจากได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริง

เจ้าเจนลงเล่นในฐานะตัวสำรองตลอดทั้ง สาม เกม
แต่เจ้าตัวก็ไม่ทำให้แฟนบอลและโค้ชต้องผิดหวัง
ผลิตสกอร์ให้กับทัพช้างศึกไปได้ สาม ประตู
ในเกมที่พบกับกัมพูชาและฟิลิปปินส์
ถือเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นกำลังสำคัญในทีมชุดนี้เลยทีเดียว
แต่ยังไงก็ต้องดูกันยาวๆครับ ว่าศูนย์หน้าวัย ยี่สิบ ปี
จากทีมมังกรไฟคนนี้จะพัฒนาตัวเอง
และก้าวมาเป็นศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยในอนาคตได้หรือไม่